เดตข่าวของนางเอกฟรีแลนซ์สุดปังคนนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ
ก่อนเพราะว่าสวยขนาดนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเราไปเจอน้องพิมมาล่าสุดบอกเลยว่าสวยน่ารักมากๆน่ารักจริงๆคุณผู้ชมขออัปเดตเรื่องหัวใจสักหน่อยคนสวยๆเนี่ยชอบบอกตัวเองว่าโสดโสดโสด แล้ว น้องพิมมาโสดหรือเปล่านะคะ ตอบแทนให้เลยคุณขาสวยแบบนี้เขามีแฟนค่ะ เออเออ เออค่ะ
แล้วหนุ่มคนนี้เป็นนุ่มนอกวงการนะคบหาดูใจกันมาประมาณสองปีแล้วค่ะ
สถานะตอนนี้แฮปปี้ดีต่างฝ่ายก็ต่างช่วยซัพพอร์ตกันแล้วกันนะฮะ
แล้วใครที่ถามว่ามีแฟนแล้วหนูไม่เคยเห็นลงรูปลงอะไรเลยลูก
อยู่ไหนยังมีจริงหรือเปล่าไม่ใช่แฟนทิพย์ใช่ไหมมีจริง
แต่เขาบอกว่าด้วยความว่าเป็นแฟนนอกวงการคุณผู้ชมขานะ
มาสองปีแล้วก็ต้องแบบว่าให้เกียรติแล้วก็ให้พื้นที่ส่วนตัวกันและกันด้วย
บอกว่าจริงไม่ได้ปิดนะคือไปไหนมาไหนด้วยกันปกติเลย
แต่ว่าในโซเชียลไม่ค่อยลงนะคะแล้วก็ยอมรับเลยว่าไม่ถูกกดดันนะที่แบบว่าเออเจอพี่ๆนักข่าว
พี่ถามว่าเมื่อไหร่มีแฟนมีแฟนหรือยังเมื่อไหร่เปิดตัว
น้องพิมบอกว่าแฮปปี้มากถามได้แต่ว่าถึงเวลาเมื่อไหร่หนูบอกแน่นอนค่ะ
ส่วนใครที่บอกว่าอุ๊ยแสดงว่าแบบนี้นะคะพร้อมแต่งงานแล้วหรือเปล่า
ยังไงอะไรยังไงนะคะพี่ชายคนสนิทคุณก๊อฟอนุวัฒน์นี่ไง
จะควงแฟนสาวแต่งงานไปหมาดงานนี้สาวพิมก็ติดเบรกทันทีเลยว่า
ทั้งหนูแล้วก็ฝ่ายชายนะคะจับมือคุยกันแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้เราต้องการมันนี่
เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องเอวิติง

โฟกัสงานให้ประสบความสำเร็จกันก่อนค่ะ
ไปฟังเสียงน้องพิมคนสวยกันเลยค่ะ

ได้เห็นแน่นอนค่ะ

เรากำลังหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างนี้
เอาเป็นว่ายังไม่พร้อมเปิดตัวก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมนะแต่